ท่านผู้ชมครับวันนี้มีสองพี่น้องนะฮะ
น้องเนี่ยเป็นน้องชายอายุสิบสี่กับพี่สาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนะฮะ
เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับหลังจากที่แม่ของน้องทั้งสองคนเนี่ยถูกรถชน
บาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ว่าผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ
จนถึงขณะนี้ยังไม่รับการช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลยนะครับ
ตอนแรกเนี่ยทั้งเรื่องของบริษัทประกันภัยนะ
ทั้งเรื่องของตัวคู่กรณีเองก็แล้วแต่นะครับ
แต่ตอนนี้ทางประกันเข้ามาจ่ายเงินเยียวยาให้แล้วนะครับ
น้องผู้ชายเนี่ยอายุสิบสี่ปีชื่อน้องหมีภูนะฮะส่วนพี่สาวชื่อนางสาวสสิธรศรีทองคำ
อายุยี่สิบเอ็ดปีชื่อเล่นชื่อแตงโม ส่วนคุณแม่นะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า
แม่ถูกรถชนมีอาการหัวไหล่หลุดแขนหักก้านคออักเสบเดินไม่ได้
แล้วสมองได้รับความกระทบกระเทือนด้วย
วันแรกที่ถูกชนคู่กรณีมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะฮะ
ที่น้องบอกกับทนายรณรงค์นะครับ
แล้วให้เงินช่วยเหลือห้าพันบาท
หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนครึ่งคือสิบตุลาคมสองห้า
ได้นัดคุยนัดเจรจากันที่สถานีตำรวจ
ทางคู่กรณีตอนนั้นให้เงินช่วยเหลือมาอีกห้าพันบาท

แล้วก็บอกว่าความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง
จากนี้ไปให้บริษัทประกันภัยรถยนต์
มาจัดการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายให้

ตั้งแต่นั้นไปต้นมายังไม่มีอะไรคืบหน้ามาเลย
ส่วนอาการบาดเจ็บของแม่ของน้องทั้งสองคนเนี่ย
อาการก็หนักขึ้นนะมีอาการแขนขาไม่มีแรง
แพทย์ให้ใบรับรองแพทย์มาบอกว่าต้องหยุดงานหนึ่งปี
แล้วก็อาจจะรักษาไม่หายต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย
สองถึงสาม ปีนะครับในการทำกายภาพ
ซึ่งไม่รู้ว่าที่สุดแล้วจะกลับมาหายเดิมเป็นปกติได้หรือไม่
หรืออาจจะต้องพิการนี่นะครับ
ทางครอบครัวก็ตัดสินใจฟ้องร้องคนขับรถชนแม่นะ
แต่สุดท้ายแล้วจนถึงวันนี้คดียังไม่คืบหน้า
ตอนนี้น้องหมีภูกับน้องแตงโมพี่สาวนะครับก็ต้องเรียนหนังสือ
เพราะว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดฮะหลังจากแม่ประสบอุบัติเหตุ
พ่อเนี่ยก็ไปมีภรรยาใหม่ นี่นะฮะ
เงินที่ใช้แต่ละเดือนก็น้อยลงน้อยลงจนแม่คิดฆ่าตัวตายมาหลายครั้ง
แล้วครอบครัวก็ลำบากมากโทรไปหาตำรวจที่ทำคดี
อันนี้เด็กบอกนะ แล้วก็คุณแม่ที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย
บอกว่าตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีบอกว่าเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
เรื่องค่าชดเชยเยียวยาจากบริษัทประกันแล้วก็คู่กรณีเนี่ย
แต่มันก็ไม่คืบหน้าที่ดินของแม่ก็กำลังจะโดนยึด
เพราะว่าไม่ได้ผงไม่ได้ผ่อนไม่ได้ส่งอะไรพวกนี้นะครับ
ตอนนี้แม่ก็เครียดมากอาการที่หนักอยู่แล้วก็แย่ลงไปอีก
เด็กบอกว่าทุกวันนี้แม่ต้องไปหาหมอเป็นประจำนะครับ
ใช้สิทธิ์ประกันสังคมแต่ทางคู่กรณีไม่เคยออกมาช่วยเหลือ
บอกแต่ว่าให้ไปคุยกับบริษัทประกันรถยนต์เอาเอง
ก็เลยอยากให้ทนายรณรงค์ช่วยเหลือเรื่องคดีความให้ด้วยนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชร ได้ไปที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็ไปกับทางคนเจ็บด้วยนะฮะคือนางนัชชาวีพิรมเมือง
อายุสี่สิบสามปีแล้วก็น้องหมีภูลูกชายวัยสิบสี่กับน้องแตงโมลูกสาววัยยี่สิบเอ็ด
ไปยื่นหนังสือให้คอปภ เรียกบริษัทประกันภัย ของคู่กรณีที่ชนเขาเจ็บเนี่ย
เจรจากลายเกลี่ยกัน ทนายรณรงค์บอกว่า
คดีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องหมีภู แล้วก็อาการบาดเจ็บของแม่เนี่ย
ไม่มีความคืบหน้าเวลาผ่านมาแปดเดือนแล้ว
ขณะที่ทางบริษัทประกันภัยบ่ายเบียงที่จะรับผิดชอบ
มีการทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ตั้งแต่สิบตุลาคมสองห้า
มาหลายเดือนไม่จ่ายเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียว
ทางครอบครัวเขาก็เครียดกันมาก
ตัวแม่ตัวคนเจ็บเนี่ยนะฮะก็พยายามจะฆ่าตัวตายมาหลายรอบ
ส่วนลูกนะก็มาร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเดินเรื่องให้
อายุความที่ประกันต้องรับผิดชอบในกรณีที่จะมีการฟ้องร้องแล้วครับนี่คือความล่าช้าครับ แต่คือมันก็โชคร้ายอย่างหนึ่งที่ ตำรวจเนี่ยเส้นเลือดในสมองตีบ สำนวนคดีก็เลยไม่คืบหน้า โดยหลักการเนี่ยคดีจราจรเนี่ย สามเดือนสี่เดือนต้องฟ้องแล้ว อันนี้ผ่านมาแปดเดือนยังไม่ยังไม่ส่งอัย

ถ้าได้ดูข่าวถ้าได้ทราบถึงความเดือดร้อนของครอบครัวนี้
นอกจากประกันรับผิดชอบตัวท่านเองก็รับผิดชอบได้นะครับ
เห็นไหมว่าสภาพเขาเป็นแบบนี้แล้ว
มีวิธีช่วยเหลืออะไรครอบครัวนี้เพิ่มมากกว่านี้อีกไหม
เฉียวชนเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

อันนี้เป็นเรื่องของสามัญสำนึกที่มากกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ส่วนนางนัชวีคนเจ็บนะครับ
วันนี้ก็ให้ข้อมูลด้วยความอัดอั้นตันใจ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการดูแลเยียวยาจากบริษัทประกันภัยของรถของคู่กรณีแม้แต่น้อย
ไม่มีการโทรมาหาอะไรทั้งสิ้น
ตัวเองตอนนี้ก็อยู่ในสภาพของคนพิการ
เดินไม่ได้ทำงานหาเงินอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะมีหนี้สินบ้างเล็กน้อย
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ามีหนี้สินมากมาย
ต้องเอารถที่มีไปเข้าไฟแนนซ์ที่ดินที่มีก็ต้องเอาไปจำนองกำลังจะโดนยึด
ทุกข์ใจมากถึงขั้นจะผูกคอตายมาแล้วสองรอบนะฮะ
ที่ทำไปเพราะไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกทั้งสองคน
แต่ว่าทำไม่สำเร็จลูกมาเห็นเขาก็เข้ามาห้ามเข้ามาช่วยกันไว้ก่อน
แล้วจนนี่ไปหาหมออีกรอบหนึ่งหมอตรวจว่าอาการเหมือนว่าส่งตัวค่ะส่งตัวไปทีทีสแกน ก็เขาตรวจพบว่ามันไม่ใช่เป็นแค่แขนหักเพราะว่าตอนนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
แล้วก็แขนชาแขนมือกำอะไรไม่ได้แล้วทำให้เดิน
ไม่ได้ด้วยก็เลยก็เลยโทรปรึกษาหมอว่าจะต้องรักษาอีกนานไหม
หมอบอกว่าน่าจะปีหรือสองปีต้องทำกายภาพถึงหายก็ไม่เต็มร้อย
ไอ้ที่ว่าประกันบอกว่าสามแสนแล้วอะตอนนี้แฟนเป็นเยอะ แล้วเป็นมาก
ก็คือสามแสนคือไม่ตกลงแล้วเพราะว่าคุณก็ไม่ตกลงตั้งแต่แรก
ก็เงียบไปก็เลยขอขอแบบไงอะขอเพิ่มเป็นหกแสน
แล้วเหมือนให้ตำรวจติดต่อให้ค่ะไม่ได้เจอกับประกันเลย
ประกันไม่ได้ติดต่อมาเลยค่ะถ้าเกิดไม่ไม่มาหาคุณทนาย
คุณพวกคุณก็ไม่เคยติดต่อมาเลยคุณรู้ไหมว่าครอบครัวของของนี้ลำบากขนาดไหน
ครับ เคยทำงานได้เลี้ยงลูกได้ไปไหนเองได้
ต้องมานอนต้องนอนอยู่เฉยรอให้แม่อายุเจ็ดสิบเก้าหาข้าวไว้กินนะคะ
ฟังรู้สึกเป็นยังไงคะแล้วครอบครัวหนูแฟนก็ทอดทิ้ง
แล้วภาวะจากที่ว่าตัวเองเป็นหนี้อยู่แล้วแล้วก็กลับมาเป็นหนี้เพิ่มอีก
เพราะอุบัติเหตุนี้เพราะหวังรอเงินประกันนี้ค่ะ
หนูคิดว่าหนูอยากจะตายหลายครั้งแต่นี่ที่มาร้องเรียนเพราะลูก
หนูก็ขอฟังเมตตา นี่ฮะ คุณนัชวีคนเจ็บนี่พูดต่อหน้าตัวแทนบริษัทประกันภัยนะ
อ่าคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจ็ดแปดเดือนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีข้อปัจจัยทางเทคนิคเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้อะ
นะแต่เอาเป็นว่าวันนี้พอคนเจ็บกับลูกลูกอ่าเขาไปร้องผ่านทนายความอืม
แล้วพาไปที่คปภนะฮะคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนทบุรี มาเลยฮะ มาคุยเลยเนี่ย ค่ะ
เจรจาเลยนะทางบริษัทประกันภัยส่งตัวแทนมาเจรจากลายเกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
อ่าโดยทางบริษัทประกันภัยเนี่ยบอกว่าอ่าวันนี้มาเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาที่ล่วงเลยผ่านมาหลายเดือน
นะจะมีการพิจารณาค่าชดเชยให้จากเดิมเนี่ยเคยยื่นขอมาประมาณสามแสนบาท
อ่าเพราะว่าตัวคนเจ็บนี่มีอาการเจ็บหนักมากขึ้นกว่าเดิมอ่า
มากขึ้นกว่าตอนที่เคยยื่นเรื่องมาเดี๋ยวจะพิจารณาไปตามส่วนของอวัยวะที่เสียหาย
เพื่อเพิ่มความคุ้มครองให้มากขึ้น จากสามแสนเนี่ยน่าจะได้สักประมาณห้าแสน อืม
คือในส่วนของเราเนี่ยนะครับตั้งเรื่องตั้งเรื่องรอที่จะเจรจาอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราได้เห็นเอกสารที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็พร้อมที่ว่าจะชดใช้นะครับตามความบาดเจ็บที่ว่าทางพี่ทนายส่งข้อมูลมาให้นะครับผม
ครับ แสดงว่าจะได้เกินกว่าห้าแสนใช่ไหมครับ
เกินครับผมรวมพรบนะครับผม นี่ฮะ นอกจากมาวันนี้แล้วก็เพิ่มวงเงินให้อีก ค่ะ
นี่เห็นไหมเกิดเขาตายไปก่อนทำยังไง
เอาเป็นว่าวันนี้เขาก็มาชดเชยมาเจรจากลายเกลี่ยให้นะครับ
การนัดจ่ายเงินเยียวยาระหว่างครอบครัวของคนเจ็บ

วันนี้ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยก่อนที่จะพูดคุยกันตกลงกันเนี่ยนะครับ
หมีภูบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ที่ผ่านมาแม่แล้วก็ครอบครัวลำบากมากนะ
หนักที่สุดเนี่ยก็คือแม่เนี่ยคิดสั้นจะผูกคอตายมาสองครั้ง
โชคดีที่ไปเห็นก่อนแล้วก็เข้าไปช่วยแกะเชือกนะ
ซึ่งน้องหมีภูเด็กชายวัยสิบสี่ปีบอกว่า
ภาพที่ไปแกะเชือกแม่ไม่ให้ผูกคอตายยังติดตาอยู่นะ
วันนี้ต้องมาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์เพราะเห็นว่า
ทนายรณรงค์เนี่ยเขาก็ ไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เคสนู้นเคสนี้อยู่เยอะ
ก็เลยอยากให้ครอบครัวเนี่ยได้รับการช่วยเหลือ
จะได้ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องทรมานกัน
วันนี้สิ่งที่น้องกับพี่สาวได้พยายามช่วยแม่ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
ประกันภัยคู่กรณียอมเยียวยาให้แล้วก็รู้สึกดีใจ
อยากให้แม่มีกำลังใจอยากให้แม่สู้ต่อไปอยากให้แม่มีชีวิตอยู่กับลูกต่อไป
ทางบริษัทประกันภัยได้ส่งตัวแทนมา มอบกระเช้าดอกไม้ให้กำลังใจ
แล้วก็มอบเช็คเงินสดให้กับคนเจ็บนะฮะ
ก็คือคุณแม่ของน้องหมีภูนะครับ
เป็นค่าสินใหม่ทดแทนทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ค่ะ

มีค่าสินใหม่ทดแทนจากพรบจากการทุพลภาพ
ในส่วนที่เหลือหลังจากหักสินใหม่ทดแทนค่ารักษาพยาบาล

แล้วก็มีค่าสินใหม่ทดแทนภาคสมัครใจ

รวมแล้วเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทพรุ่งนี้ทนายรณรงค์จะพาผู้เสียหายนะครับ
ก็คือ แม่ของน้องหมีภูนะครับที่ต้องบาดเจ็บแล้วก็พิการจากการถูกรถชน
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพเมืองนครปฐมนะฮะ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเลยเนี่ยตอนนี้
ก็ท่านมีเหตุเส้นเลือดในสมองตีบคดีก็เลยหยุดไปค่ะนะฮะ
ก็จะไปขอให้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเร่งรัดดำเนินการกับคู่กรณีนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มฐานขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นพิการ
อ่าจากที่บาดเจ็บก็ต้องเป็นเหตุให้ผู้อื่นพิการเพราะว่าคนเจ็บตอนนี้เขาหนักถึงพิการแล้ว
ใช่ค่ะ คู่กรณีทีมข่าวของเราก็พยายามโทรศัพท์ไปหาเพื่อจะได้ฟังข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาจากทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า
ก็มาเจอกันสองครั้งช่วยเงินครั้งละห้าพันหลังจากนั้นบอกให้ทำบริษัทประกันจัดการนะค่ะค่ะ
อ่าเราก็เลยอยากคุยกับฝั่งคนที่ขับรถไปชนอะ ถูกต้องว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ก็โทรไปก็ทีแรกก็เหมือนจะได้เจอกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วปลายสายบอกว่าอ๋อเป็นเพื่อนกัน
แล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันค่ะนะฮะ